คือเสียงปิดประตู
เปิดประตูห้องที่อยู่ทั้งฟอร์ค่ะ

แล้วก็มีคนเดินไปเดินมา

ให้พี่กุ้งอะค่ะโทรหา reception reception
ก็บอกว่าที่ดูกล้องวงจรปิดอยู่อะค่ะที่ฟอร์นั้นนะคะ
ไม่มีใครเดินหรือไม่มีใครเปิดประตูเลยนะคะ
ลืมตาแล้วแกก็เห็นว่ามีผู้หญิงคนนึง
กึ่งเดินกึ่งลอย แล้วก็มายืน จ้องพี่กุ้งอยู่อะค่ะ

ก็ยนนะ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผมแจ็ควัชรพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับ
และแน่นอนนะครับทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เรามีนัดในการมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
เหล่าบรรดานักเล่าเรื่องผีที่จะมาเสิร์ฟความหลอนให้กับทุกท่านนั้นได้รับฟังกัน
ก่อนที่เราจะแยกย้ายกันนอนครับ
และแน่นอนครับตลอดเดือนธันวาคมนี้เรามีธีมในการมานำเสนอคุณผู้ชมครับ
เป็นธีมที่ต้องบอกว่าเป็นช่วงฤดูการท่องเที่ยวเป็นการออกทริปต่างครับ
ในเดือนนี้ก็คือการออกทริปแล้วเจอดีครับ
และในค่ำคืนวันนี้ครับแขกรับเชิญของเราพร้อมแล้วที่จะมาพูดคุยเกี่ยวกับประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญ
ท่ามกลางบรรยากาศมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งแบบนี้ครับ
นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยสวัสดีคุณยูครับ

หนึ่งในนักเล่าเรื่องที่ส่วนมากเราจะคุยกันผ่านทางสายโทรศัพท์
และครั้งนี้เรื่องราวที่จะมาพูดกันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการไปออกทริปแล้วเจอดีเข้า

เรื่องที่จะมาเล่าในวันนี้ชื่อเรื่องว่า

เออไปเจออะไรมาเรื่องนี้คุณยู
คือเรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าของพี่ที่เคยทำงานด้วยกันค่ะ

ตอนสามทุ่มคืนนั้นเป็นช่วงตรุษจีนพอดี
ยูก็กำลังจะนอนแล้วทีนี้มีสายเข้าเป็นพี่กุ้งโทรมา

กุ้งบอกว่าเนี่ยตอนนี้คือเขามีปัญหาขอให้ขอความช่วยเหลือจากเรา
เพราะว่าพี่กุ้งคือกำลังจะเดินทางไปที่จังหวัดบ้านเกิด
ซึ่งอยู่ทางภาคกลางตอนบน ค่ะ
เกิดรถเสีย ก็เลยขอให้เราช่วยหาที่พักให้หน่อยค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านั้นคือเราเคยมีกลุ่มในไลน์ที่คุยด้วยกัน
แล้วพี่เขาก็รู้ว่าน้องที่เคยมาฝึกงานด้วยค่ะ
เขาอยู่ที่จังหวัดนี้แล้วก็ทำงานอยู่ที่โรงแรมนี้ ค่ะ อืม
ยูก็เลยโทรไปหาน้องคนนี้ชื่อว่าน้องออฟค่ะ
โทรไปหาน้องอ๊อฟขอความช่วยเหลือว่าเนี่ย
ช่วงนี้มันช่วงเทศกาลตุจีนด้วย

จะเป็นจังหวัดที่เขาจัดเกี่ยวกับงานเทศกาลตรุษจีน

แน่นอนค่ะเต็มทุกโรงแรมพี่เขาบอกว่าเขาเดินหามาประมาณสี่ห้าโรงแรมแล้ว

ก็เลยโทรไปหาน้องอ๊อฟว่าเผื่อว่ามีโรงแรมไหนที่น้องอ๊อฟเขาโคอยู่
เขาจะได้ช่วยหาห้องให้ค่ะ
ปรากฏว่าน้องออฟบอกว่ามันมีห้องอยู่ว่างเหลืออยู่ห้องสุดท้าย

หมายถึงว่าโรงแรมนี้ มีห้องว่างนะ แต่เหลือห้องสุดท้ายห้องเดียว ใช่ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะเป็นห้องที่เราจะสแปรเอาไว้
เผื่อห้องลูกค้าท่านอื่นที่เสียแอร์เสียแอร์ไม่เย็น
ก็อาจจะย้ายมาห้องนี้หรือเก็บไว้ห้องสุดท้ายตามตามที่เรารู้กันประมาณนั้นนะคะ
เพราะว่ามีลูกค้ามาถามหลายคนแล้วแต่ปฏิเสธไป
ก็คืออาจจะด้วยห้องเลือกคนด้วยหรือเปล่านี่ก็ไม่ทราบนะคะ
คือทั้งชั้นมีแต่นักท่องเที่ยวจีน ใช่ค่ะ
คนจีนเขาจะค่อนข้างเสียงดังนิดนึง ใช่
แกก็เลยบอกว่าอาจจะเสียงดังนะโอเคยูก็เลยโทรไปหาพี่กุ้ง
กุ้งก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะคือตอนนั้นคือเลือกไม่ได้แล้วเพราะมันเต็มหมดแล้วค่ะ
พอยูโทรไปหาพี่กุ้งพี่กุ้งก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยพี่กำลัง พาคณะที่ว่าจะไป พวกเพื่อนๆแล้วก็พวกญาติพี่กุ้ง
ที่จะไปงานผูกข้อไม้ข้อมือ ก็เลยถามเขาว่าแล้วใครเป็นเจ้าบ่าวเหรอคะ
เขาก็เลยเล่าให้ยูฟังว่าเนี่ยจำลูกค้าประจำคนหนึ่งที่ตอนที่เราทำงานได้ไหม
ลูกค้าคนนี้คือเขาจะเจ้าชู้มากหลังจากที่เขาไปส่งภรรยาที่เป็นลูกครึ่งเกาหลีไปต่างประเทศแล้วอะค่ะ
เขาก็จะพาผู้หญิงเข้ามานอนหลังจากนั้น เขาก็เลยบอกว่านั่นแหละค่ะ อืม
พ่อของเด็กในท้องที่เขาท้องอยู่ตอนนี้สี่เดือน ยูก็เลยตกใจแล้วก็ถามเขาว่าเฮ้ยแล้วแฟนพี่เขา
เมียภรรยาเขาไม่รู้เหรอเขาบอกว่าไม่รู้เพราะว่าจริงอะ พี่คนนี้เขาชื่อพี่เน่ง
พี่เน่งเขาบังคับให้เอาลูกออก แต่ว่าพี่กุ้งไม่ยอมค่ะพี่กุ้งบอกว่าถ้ายังไงขอเป็นพิธีหน่อยนึงได้ไหม
คือขอให้ไปผูกข้อไม้ข้อมือแล้วลูกเดี๋ยวเขาจะเลี้ยงเองก็ได้ค่ะ

ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วคือเขาก็จะเลี้ยงลูกของเขาเองเพราะว่าเขาบอกว่าเขาไม่ยอมทำร้ายลูกเขาแน่นอนค่ะ
ระหว่างทางที่มาคือรถตู้ก็คือไปแล้วแต่ว่ารถที่พี่กุ้งกับพี่เหน่งขับมาเนี่ยเกิดเสียกลางทางค่ะ
ก็เลยต้องแวะพักก่อน ยูก็เลยให้เบอร์โทรพี่เขาไปให้เขาติดต่อกับน้องออฟ
แล้วยูก็นอน ประมาณเจ็ดโมงค่ะยูก็ลุกขึ้นมาอาบน้ำแต่งตัวจะไปทำงาน
ก็เลยมาเช็คโทรศัพท์ปรากฏว่ามีสายจากพี่กุ้งอะค่ะ ประมาณเจ็ดแปดสาย
แล้วก็มีข้อความทิ้งไว้สี่ สี่ข้อความหญิงก็เลยเปิดอ่าน
แกพิมพ์ไว้ว่า ยูพี่โดนผีหลอก พี่เหน่งก็โดนผีหลอกรีบโทรกลับมาหาพี่ด่วนเลย อืม
ยูก็เลยรีบโทรกลับไปหาแกแกก็เลยบอกว่าเนี่ยพี่โดนผีหลอกนะเมื่อคืนนะ
ออกมาจากโรงแรมอะประมาณสักตีสามกับตีสี่ได้คืออยู่ไม่ได้เลยต้องมานั่งร้านข้าวต้มโต้รุ่ง
จนประมาณเจ็ดโมงแล้วก็เลยขอให้ทางร้านข้าวต้มโต้รุ่งอะค่ะขับรถไปส่งที่อู่ซ่อมรถ
คือตอนนี้พี่เขาอยู่อู่ซ่อมรถแล้วคือเขาไม่ได้อยู่ที่โรงแรม
คือตอนนี้ที่เราโทรไปหาเขาพี่เขารออยู่ที่อู่ซ่อมรถ

แล้วก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังว่าเนี่ยที่เขาต้องระเหตุระเหเร่ร่อนมาที่อู่ซ่อมรถเพราะอะไร
ใช่ค่ะ พี่เขาก็เลยเล่าว่าพี่ตอนที่เข้าไปในห้องห้องก็คือปกติดีค่ะไม่มีอะไรเลย อืม
เขาก็มีปากเสียงกับพี่เน่งจนถึงขั้นพี่เน่งอะค่ะเอาหมอนนะคะฟางพี่กุ้ง
ฟ่างเข้าไปที่หน้าพี่กุ้งพี่กุ้งก็เลยเสียใจก็เลยเงียบก็เลยไม่พูดก็เลยไม่เกิดการทะเลาะกัน
เน่งก็เลยเข้าไปอาบน้ำพอออกมาเสร็จก็เห็นพี่กุ้งอะค่ะคือนอนอยู่ริมสุดของเตียงด้านซ้ายเลย
นอนหันหลังให้ห่มผ้าแล้วก็หลับไปแล้วด้วยที่ว่าอาจจะเป็นที่เขามีท้องอ่อนๆด้วยก็เลยหลับง่าย
พี่เน่งก็เลย มานอนอีกฝั่งนึงแล้วก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเล่น
ระหว่างที่หยิบขึ้นมาเล่นแล้วกำลังจะล้มตัวลงนอนนะคะคือเสียงปิดประตู เปิดประตูห้องที่อยู่ทั้งฟอร์ค่ะ
คือดังมากแล้วก็มีคนเดินไปเดินมาแล้วก็บ่นพึ่มพำพึ่มพำประโยคอะไรก็ไม่รู้
ซึ่งพี่เน่งเขาจับใจความไม่ได้ด้วยความที่เขาคิดว่าแบบนี้นอนไม่ได้แน่แล้ว
ก็เลยปลุกพี่กุ้งให้พี่กุ้งอะค่ะโทรหา reception ว่าเนี่ยให้บอก reception ให้หน่อยว่าฉันนอนไม่ได้นะแบบเนี้ย
คือมันเสียงดังมาก ระหว่างที่พี่กุ้งกำลังโทรไปคุยกับ reception นะคะ
พี่เน่งก็ยังได้ยินเสียงเดินเสียงเคาะประตู รีเซปชั่นก็บอกว่า
แต่ตอนนี้ที่ดูกล้องวงจรปิดอยู่อะค่ะที่ฟอร์นั้นนะคะไม่มีใครเดินหรือไม่มีใครเปิดประตูเลยนะคะ
มันอาจจะเป็นไปได้ว่าเพราะว่าทางโรงแรมอะเตือนแล้วบอกแล้วว่าชั้นที่คุณจะมาอยู่เนี่ย
มีแต่นักท่องเที่ยวชาวจีนนะมันจะเสียงดังหน่อย
ผมเคยพักใกล้กับคนจีนเขาจะเปิดปิดประตูเสียงดังมากเรื่องปกติ
ใช่ค่ะเป็นเรื่องปกติค่ะแต่ทีนี้ว่าคือพี่เหน่งเขาบอกว่าแบบนี้คือมันไม่ใช่ที่บ้านเขา
คือมันเป็นโรงแรมทุกคน ต้องการพักผ่อนก็ เลยอยากให้ทาง reception น่ะช่วยไปเตือนนิดนึงว่าเนี่ย อืมอืม
คุณเสียงดังรบกวนห้องอื่นนะ แต่ รีเซปชัน บอกว่าเนี่ย อ่า หนูอยู่ใกล้ๆกล้องเนี่ยค่ะ ครับ
กล้องวงจรปิดคือจะมีกล้องวงจรปิดทุกชั้นเลยแต่ในกล้องวงจรปิดอะค่ะไม่มีใครเดินผ่าน
ไม่มีใครเปิดประตูอะไรเลย พี่เขาก็เลยบอกว่าจะเป็นไปได้ยังไงก็เนี่ยยังได้ยินเสียงปึ้งปั้งอยู่เลย
พี่เน่งก็เลยเดินออกไปเลยค่ะเดินออกไปที่ ที่ประตูแล้วก็เปิดประตูออกไปแล้วก็ดู
ปรากฏว่าไม่มีใครเลยค่ะ ว่าง เปล่าค่ะเงียบสงบมากค่ะไม่มีเสียงอะไรเลย เจอแต่ทางเดิน เปล่า
พี่เหน่งก็เลยปิดประตูแล้วก็เริ่มคิดแล้วว่าเฮ้ย มันจะจริงหรือเปล่าแต่แต่คือพี่เหน่งไม่ได้ยินแค่คนเดียว
คือพี่กุ้งก็ได้ยินเหมือนกัน ก็เลย โอเคไม่เป็นไร กลับมานั่งที่เตียง
ขึ้นไปเช็คดูด้านบนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ไปดูทางด้านหลังตึก
เผื่อมีห้องไหนที่เปิดประตูทิ้งไว้ แล้วลมมันตีมาเพราะว่าพี่เหน่งพักอยู่ชั้นห้าอืม
เผื่อมันปิด อย่างปึ้งปั้งปึ้งปั้งอาจจะเป็นไปได้ค่ะ
พี่เน่งก็ใจชื้นขึ้นมานิดนึงว่าโอเค เอ่อยังพอมีเหตุผลอ้างอิงทางหลักวิทยาศาสตร์ได้บ้างค่ะ
พี่กุ้งก็หลับต่อค่ะพี่เหน่งครั้งที่สองก็พยายามหลับเหมือนกัน
พี่เน่งก็หันตะแคงข้างค่ะ หมอนก็ชิดหูอย่างนี้ใช่ไหมคะ อืม
ด้านนอกอีกแล้วค่ะ มาอีกแล้วค่ะ มาอีกแล้ว ปั้ง
ใช่ค่ะลักษณะเหมือนเดินเข้าตรงนู้นปิดแล้วก็เดินไปอีกประตูนึงปิด
แล้วก็เดินแล้วก็บ่นพึ่มพำอะไรก็ไม่รู้ค่ะ
แต่พี่เน่งเขาบอกว่าไม่น่าจะใช่ภาษาไทยแต่ก็ไม่น่าจะใช่ภาษาจีน
มันเป็นคำที่กำกวมอยู่สี่ห้าประโยคที่เสียงผู้หญิงเดินพูดอยู่
เป็นเสียงผู้หญิงอะ ใช่ค่ะ พี่เน่งก็เลยผงกหัวขึ้นมา
แล้วก็ไปทางประตูแล้วก็บอกว่าเฮ้ยจะเดินอะไรนักหนาเนี่ย
นี่มันโรงแรมนะไม่ใช่บ้านคุณนะหัดรู้จักกาลเทศะซะบ้าง
แล้วก็สะบดเป็นคำหยาบภาษาอังกฤษไปคำหนึ่ง ค่ะครับครับ
พี่เน่งก็เลยหันกลับมานอนหูก็แนบกับหมอน
พี่เน่งบอกว่าพอแนบไปอะค่ะมันมี เหมือนลมเย็นวาบอะค่ะ
เข้ามาในหู ใช่ค่ะ ไอ้ตรงที่แนบกับหมอนอยู่นะ
แล้วเสียงมันมีเสียงขึ้นมาประโยคนึง อืม
ซึ่งฟังไม่ค่อยได้ใจความเท่าไหร่ว่าโลโกยนนะประมาณนี้
ใช่ค่ะ พี่เน่งบอกว่าเสียงมันไม่ได้มาจากอีกข้างนึง
หรือข้างหลังหรือข้างหน้าแต่มันมาจากในหมอนค่ะ มันมาจากในหมอน
พี่เน่งก็เลยลุกขึ้นมาสะดุ้งขึ้นมา แล้วก็มายืนข้างเตียง
แล้วก็คิดว่าพี่กุ้งแกล้งหรือเปล่า แต่พี่กุ้งไม่น่าจะเก่งขนาดที่ว่า
มากระซิบข้างหูเสร็จแล้วกระโดดเข้าไปนอนแล้วก็ห่มผ้าเหมือนเดิม
พี่เน่งก็เลยคิดว่าไม่ใช่แล้วอันนี้คือคือคือคือไม่น่าจะใช่
ไม่น่าจะใช่หลักทางวิทยาศาสตร์อ้างอิงแกก็เลยนอนไม่หลับแล้วค่ะ
แกก็เลยเอาหยิบโทรศัพท์มาแล้วก็หลังพิงกับหัวเตียง
แล้วก็หยิบโทรศัพท์มากดเล่นแล้วก็เอาหมอนนะคะมากอดไว้ตรงนี้
พอสักพักนึงด้วยความเหนื่อยล้า แกก็เลยเหมือนจะค่อยคล้อยหลับค่ะ
หลังจากนั้นแกบอกว่าแกได้ยินเสียงเปิดประตูอีกแล้ว แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ห้องอื่นค่ะ อืม

เป็นห้องของพี่เน่งที่นอนอยู่อะค่ะ
พอเปิดเข้ามาแกก็ลืมตาขึ้นค่ะลืมตาแล้วแกก็เห็นว่ามีผู้หญิงคนนึง
กำลังเดินเข้ามาที่ห้อง ค่ะตรงดิ่งมาตรงที่พี่กุ้งนอนค่ะ ครับ
เป็นผู้หญิงผมยาวแล้วหัวเนี่ยค่ะกระเซอะกระเซิงตรงเนี้ยค่ะ
เหมือนผู้หญิงเพิ่งตื่นนอน ค่ะ ครับ
หลังจากนั้น ก็เหมือนผู้หญิงเดินมากึ่งเดินกึ่งลอย
แล้วก็มายืน จ้องพี่กุ้งอยู่อะค่ะ
แต่ว่าพี่เน่งไม่เห็นหน้าเพราะว่าแสงที่มันออกมาจากข้างนอกอะค่ะ
คือเขาคือผู้หญิงคนนั้นหันหลังให้
คือแสงถ้ามันอยู่อย่างนี้จะมองไม่เห็นหน้าเขา ใช่ค่ะใช่ค่ะ

แล้วก็สลับกับเสียงสะอื้นค่ะ
สักพักหนึ่งผู้หญิงคนนั้นก็ค่อยก้มลงค่ะ
ก้มลงนั่งยองอยู่ข้างพี่กุ้งค่ะ
เน่งบอกว่าพยายามที่จะสะกิดพี่กุ้งพยายามที่จะขยับตัว

น่าจะโดนผีอำแล้วตอนนั้นค่ะ
พี่เน่งก็เริ่มท่องทุกอย่างท่องนโม

ผู้หญิงคนนั้นก็เหมือนจะไม่ได้รับรู้อะไรเลยค่ะ
ก็เริ่มแช่งแล้วค่ะ
เขาบอกว่าถ้าเกิดไม่ไปก็ให้แช่งหรือให้ด่า

ผู้หญิงคนนั้นยืนขึ้นเหมือนโมโหอะค่ะครับ
แล้วคำนึงที่พี่เหน่งแช่งว่า
ขอไม่ได้ให้ไปผุดไปเกิดเท่านั้นแหละค่ะ
ผู้หญิงคนนั้นนะคะกระโดดข้ามมา
แล้วก็มาค่อมค่อมพี่เน่งค่ะ
แล้วก็จับหมอนนะคะกดที่หน้าพี่เน่งอะค่ะ ครับ
ดแล้วคือพี่เน่งบอกว่าหายใจไม่ออก
คือเหมือนโดนคนเอาหมอนกดจริง
แกบอกว่าจนแกเหนื่อยจนแกคิดว่าแกไม่น่าจะรอดแล้วอะค่ะ
เฮือกสุดท้ายแกบอกว่าที่ไม่ไหวแล้ว
พี่ก็เลยบอกว่าพระคุณพ่อพระคุณแม่ช่วยด้วย ค่ะ อืม
แล้วทันใดนั้นก็มีเสียงอะค่ะ
เป็นเสียงเหมือนคนกลุ่มหนึ่งอะค่ะ
พูดกันช่องแช่งช่องแช่งแล้วก็เสียงรองเท้าเดินมาที่ฟอร์
พี่เหน่งคิดว่าน่าจะเป็นนักท่องเที่ยวจีนค่ะ
ที่เขามาเช่าไว้อาจจะไปข้างนอกแล้วกลับมา ครับ
แกก็เลยตัดสินใจว่า จะร้องตะโกนเฮือกสุดท้ายให้คนมาช่วย
พอแกรวบรวมพลังเฮือกได้แล้วแกก็บอกช่วยด้วย
ปรากฏว่าเสียงแกออกมาค่ะมือแกขยับได้
แล้วหมอนเนี่ยค่ะที่อยู่ตรงหน้าค่ะก็ล่วงลงไปที่พื้น อุ้ย
แกก็เลยลุกขึ้นมาแล้วแกก็เห็นว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะกำลังเดินออกไปจากห้อง ครับ
บอกพี่กุ้งพี่กุ้ง ลุกลุกผีหลอกอยู่ไม่ได้แล้ว
กุ้งเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นตื่นมาก็คิดว่าตลกหรือเปล่า

แล้วก็เหงื่อทั้งตัวของพี่เน่ง

ตอนที่จะออกอะค่ะได้บอกพนักงานอยู่นะคะว่า

รู้ไหม reception ก็ทำหน้างง
ประมาณว่าพี่ไม่มีนะ

แล้วพี่พี่เน่งก็บอกว่า
มีสิมีสิเป็นผีผู้หญิง

เขาก็เลยไปถามคนที่

การฆ่ากันตายหรือว่าอะไรบ้างไหม

เมียเขาก็เลยมาขอนั่งคุยด้วย
ว่ามันเป็นยังไงเพราะว่าเมียเขาชอบเรื่องผี

เน่งก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ย

อยู่ดีดีพี่กุ้งอ่าพอพี่เน่ง

พี่กุ้งก็เลยเบรกบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
พี่เน่ง ผู้หญิงที่พี่บอกเนี่ย

บอกว่าเฮ้ยกุ้งเจอเหมือนกันเหรอ

หนูฝันพี่หนูไม่ได้เห็นนะ
หนูฝันเขามาหาหนู

เหมือนเหมือนผู้หญิงกับผู้หญิงเล่าเรื่อง

คือพูดแบบว่าเหมือนน้ำเสียง
พี่กุ้งก็แอบรู้สึกหวั่นว่าเฮ้ย
เขาจะมาดีหรือเขาจะมาร้ายนะ

เนี่ยเขามาตามหาลูกเขา

กุ้งก็บอกว่าอ้าวแล้วทำไมพี่ถึง

เขาก็เลยบอกว่ามีคนพาไป

หลังจากนั้นพี่กุ้งก็

พี่ก็เลยอยู่จนเจ็ดโมงเช้า

ก็เลยให้พี่เขาอะค่ะขับรถไปส่งที่

ก็เลยขอวางสายจากพี่กุ้งไป
รีบโทรไปหาน้องออฟค่ะ ตอนนั้นเลย โทรไปหาน้องออฟก็เสียงเจี๊ยวจ้าวเลยค่ะ ก็เลยบอกว่าน้องออฟรู้ไหมเรื่องเมื่อคืนนี้ ก็บอกใช่พี่พี่เคสพี่กุ้งอะอ่าอ่า อ่า
พี่เน่งอะน่าจะหลอนยา ก็โทรมาตอนแรกก็บอกว่าเนี่ย
มีคนปิดประตูปึ้งปั้งปึ้งปั้งแต่จริงจริงแล้วอะ
คือในกล้องวงจรปิดก็ไม่มีใครแล้วที่สำคัญกุญแจห้อง
คือชั้นนั้นคือจะมีสิบห้อง กุญแจห้องเก้าห้องยังอยู่ในบล็อกกุญแจ
คือลูกค้าทั้งหมดออกไป ยังไม่ กลับมา ยังไม่กลับ มา ไปเที่ยวอยู่
ใช่ค่ะทั้งหมดเลยคือตอนที่เกิดเหตุอะค่ะ
จนถึงประมาณตีสามหรือตีสี่อะค่ะ คือลูกค้าออกไปเที่ยวแล้วฝากกุญแจไว้ ครับ
คือมีแค่ห้องพี่เน่งห้องเดียวที่อยู่บนชั้นห้า ค่ะ น้องก็เลยบอกว่า ครับ
เขาหลอนอะไรหรือเปล่าพี่แต่ที่เนี้ยน้องก็ยืนยันนะคะว่าไม่เคยมีใครมาเสียชีวิตที่นี่ ครับ
สักพักนึงก็เลยเล่าทวนเหตุการณ์ให้ฟัง
ก็เลยเล่าให้น้องอ๊อฟฟังปรากฏว่ามีเสียงป้ามีอายุคนนึง
แทรกเข้ามาว่า ทำไมจะไม่มีล่ะ น้องก็เลยบอกว่าอะพี่พี่ เออ
เปิดโฟนคุยกันก็คุยกันเพราะ เสียงป้าคนนั้นคือมาจากทางฝั่งน้องเขา
ใช่ค่ะมาจังฝากน้องอ๊อฟเพราะว่าน่าจะเป็นห้องสตาฟที่เวลาพนักงานเริ่มทำงาน
ก็มาสแกนนิ้ว ค่ะ ป้า อืม แล้วเดา ว่าคุณป้าคนนี้น่าจะเป็นแม่บ้าน
ใช่ค่ะ เป็นแม่บ้านเคยทำงานที่นี่มาเก่าแก่ คือเป็นคนที่อายุงานเยอะที่สุด อืม
แล้วค่ะเขาก็เล่าให้ฟังเขาบอกว่าที่มาเนี่ยเป็นผัวเมียกันใช่ไหม
นางออฟก็บอกว่าใช่ใช่ป้าเนี่ยยังยังไม่รู้เรื่องเหรอที่เกิดเมื่อคืนนี้
ป้าก็เลยบอกป้ายังไม่รู้หรอกแต่ป้ารู้ว่าผีอะคือผู้หญิงคนนั้นนะคะ
คือใคร ก็เลยถามว่าป้าแล้วมันคือใครแต่ว่าไม่เคยมีใครตายที่โรงแรมนี้นะ
ป้าก็เลยบอกว่าเราก็ยังพิสูจน์ไม่ได้ว่าคือคนที่เขาทำอะค่ะเขามาสารภาพ ว่า
เขาไม่มั่นใจว่าพี่รุ่งอะค่ะคนนี้ชื่อพี่รุ่ง ใช่ค่ะ ผู้หญิงคนนี้นะ
เป็นพี่รุ่งเสียชีวิตที่ตั้งแต่ที่โรงแรมแล้วหรือว่าไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ครับ น้องออฟก็เลยให้พี่แม่บ้านนะคะเขาเล่าเรื่องให้ฟัง พี่เขาก็เลยเล่าว่า
พี่คนนี้ชื่อพี่รุ่ง เขาจริงเขาอายุไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ
อายุสามสิบแปด สามสิบเก้า แต่ด้วยความที่เขาทำงานดีเขาทำงานเก่ง ครับ
เขาก็เลยได้ขึ้นเป็นหัวหน้าแม่บ้านค่ะ แล้วเขามีแอบไปมีความสัมพันธ์
กับลูกค้าประจำท่านหนึ่ง ซึ่ง จะมาพักที่โรงแรมอะค่ะ อื ม
เดือนหนึ่งประมาณสามครั้ง หรือสี่ครั้ง ครั้งหนึ่งก็จะประมาณ
สามวันสี่วันอย่างเงี้ยค่ะ เขาไปแอบไปมีความสัมพันธ์กัน
แล้วอยู่มาวันหนึ่ง พี่รุ่ง วันนั้นเป็นวันหยุดของแก
แกลาพักร้อนห้าวันค่ะ วันแรกที่แกลาพักร้อน
แกก็มาที่โรงแรมค่ะใส่ชุดสวยมาเลย
ก็คือใส่เป็นเดรสสีแดงลายจุดสีขาวค่ะ
แล้วก็ขึ้นไปหาผู้ชายคนนั้นข้างบน ปรากฏว่าแม่บ้านที่ทำความสะอาดอยู่ฟลอร์นั้นนะคะ
เขาได้ยินว่าพี่รุ่งเนี่ยค่ะกับผู้ชายคนนั้นนะคะ
ทะเลาะกันแล้วก็มีปากเสียงกันมีข้าวของแตกหล่นกระจาย
สักพักก็ได้ยินเสียงเงียบไปแล้วก็มีเสียงเปิดประตู
เขาก็เลยไปดูปรากฏว่าผู้ชายคนนั้นนะคะ
ฮิ้วร่างพี่รุ่งที่แบบว่าน่าจะหมดสติอะค่ะ
ออกไปแล้วก็บอกว่าพี่ลุงเป็นลม ครับ
เขาก็เลยพาไปส่งที่โรงพยาบาลหลังจากนั้นช่วงเย็น
ก็ทางโรงแรมก็ได้ข่าวว่าพี่รุ่งเสียชีวิต

ด้วยการขาดอากาศหายใจ ค่ะ
แต่ว่าจับคนร้ายได้คืนที่สามของการสวดศพ
ซึ่งอีกวันหนึ่งจะเผาแล้ว ทางแม่บ้านเขาก็ไม่มีใครทราบเลย
จนถึงคืนที่สามทางญาติพี่ลุงก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า
พี่ลุงก็ท้องได้สี่เดือนแล้ว อืม
แล้ววันที่เขาขึ้นใส่ชุดสวยขึ้นไปหาผู้ชายคนนั้น
เพื่อที่จะไปบอกว่า เขากำลังตั้งท้อง ค่ะ และ ผู้ชายไม่รับ
ใช่ค่ะไม่รับแล้วบอกว่าลูกในท้องไม่ใช่ลูกเขา
ซึ่งพี่รุ่งเขาค่อนข้างมั่นมั่นใจว่าเขาไม่เคยไปมีความสัมพันธ์กับใครอย่างเงี้ยค่ะ
ครับก็เลยมีปากเสียงกัน ใช่ค่ะ
และเดาว่าพี่รุ่งโดนหมอน ใช่ค่ะ อืม
คนที่ฆ่าค่ะเขาสารภาพว่าพี่ลุงไปด่าบุพการีตอนทะเลาะกัน
ค่ะแล้วพี่เขาก็เลยจับหัวพี่ลุงอะค่ะ
แล้วก็หยิบหมอนจากที่นอนแล้วก็กดหน้า ค่ะพี่ลุงก็ล่วงลงกองกับพื้น
แต่เขาบอกว่าเขาไม่รู้ว่าเขาตายแล้วหรือยังก็เลยพาไปส่งโรงพยาบาลค่ะ
ทีนี้ทางญาติเขาก็เลยคุยกันว่าอืมงั้นต้องเอาเด็กออก ค่ะ ใช่
อันนี้คือคือเป็นเหมือนธรรมเนียมหรือเป็นประเพณี เป็นความเชื่อ
ใช่ค่ะเป็นความเชื่อว่าจะต้องเอาเด็กออก

แปลว่า ลูกกูอยู่ ไหน ลูกกูอยู่ ไหน
ถ้าเคสไหนเป็นเคสที่ท้องแล้วเสียชีวิต
หรือเรียกกันว่าตายทั้งกลม

หรืออาจจะเป็นเรื่องของบ่วง
ที่มันยังไม่จบไม่สิ้นอะไรอย่างนี้
ทั้งคู่จะไม่สามารถที่จะไปสู่

เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตัวพี่เน่ง
พี่ผู้ชายเจอเนี่ยอาจจะไม่ใช่

พยายามไล่เปิดประตูห้องทุกห้อง

เพื่อตามหาอะไรบางอย่าง

จวบเหมาะคือได้ยินเสียงตะโกนมาจากห้องนี้

เข้ามาแล้วก็มาคุยกับพี่กุ้ง

เขาเลยเล่าให้ฟังแล้วเขามีความแค้นอยู่แล้ว

มันเลยไป ไปมีพลังงานอะไร
ให้เขาแบบเออทำให้เห็นแสดงให้เห็นหรือเปล่า

พี่ลุงไม่ได้ตายที่ชั้นห้านะคะ อื

แล้วแล้วทำไมเสียชีวิตที่ชั้นสามปกติ

เขาไปได้ทุกที่ที่แบบว่าที่อยู่ในโรงแรมแหละ

แบบแม่บ้านที่ฟังฟังอยู่อะค่ะครับ
ส่วนมากถ้าเป็นคนทำงานผมไม่เจอหรอก

ที่มันเกิดขึ้นกับคู่นี้พอดี

ว่าที่มานี่เป็นผัวเมียกันใช่ไหม
เพราะปกติที่จะเจอพี่คนนี้ค่ะ
เขาจะมาเฉพาะผัวเมีย
ที่มีปัญหากันที่ทะเลาะกัน

น่าจะทำให้พลังงานเยอะค่ะ

กุ้งทุกวันนี้น้องคลอดออกมา

คนที่เขาไม่รู้อีโน่อีเหน่ด้วย

มาก เอาละฮะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับ ค่ะ
นั่นคือเรื่องราวของคุณยูนะครับ
ที่มาในทีมออกทริปแล้วเจอดี
เป็นทริปที่ ไม่ได้แพลนไว้ก่อน

แล้วก็นำพาให้ไปเจอเหตุการณ์นี้นะครับ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ฟังเรื่องนี้จบแล้วก็
ต้องใช้ดุลยพินิษฐ์แล้วก็วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ฟังแล้วสิ่งไหนดีเก็บเอาไว้
สิ่งไหนไม่ดีก็อย่าไปทำตามก็แล้วกัน

สำหรับสถานีผีดุของเรา

อย่าลืมเรามีการล้อมวงฮะ
ในการฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นแบบพรีเมียร์นะฮะ
ดูสดพร้อมกับเพื่อนอีกหลายคน

ขอบพระคุณครับ ไปแล้วฮะส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอน ขอบคุณค่ะ
หลับฝันดีผีไม่หลอกที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่

วันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกท่านครับ

โปรดติดตามตอนต่อไป